จากที่รองโจ๊กเอาภาพแคปจากกล้องวงจรปิดมาเปิดเผย
เราจะเห็นตัวละครที่ชื่อต่องกระเด้งยังจำได้ไหม
ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มาเอาปืนมาส่งให้เด้ง
แล้วที่บอกว่าเด้งเป็นญาติกำนันนกคุณผู้ชมคือทั้งต่องและเด้งเนี่ย
ถูกส่งตัวไปฝากขังศาลจังหวัดนครปฐมล่าสุด
ต๋อง ต๋องปล่อยตัวออกมาแล้วนะคะ ทีเนี้ยคุณผู้ชมต้องไปตามดูต่อค่ะอืม
คือจริงนักข่าวก็ไปตามดูแหละว่าต่องไปไหนต่อแล้วได้ข้อมูลอะไรจากต่องบ้าง
แต่ภาพเมื่อกี้กล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยรองโจ๊กแคปมาแล้วก็มาเปิดเผย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชื่อทั้งสองคนเขาชื่อเดียวกันชื่อจริงอะนะ ชัชวาล อ่า
คนหนึ่งมียอยักษ์กะลันคนหนึ่งไม่มียอยักษ์กะลัน ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะงงเรียกเรียกต่องกับเด้งนี่แหละค่ะ
จะได้รู้ว่าใครคือคนไหนกันแน่ต่องเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มา
เอาปืนมาส่งให้กับเด้งเด้งเป็นญาติกับกำนันนก
แล้วเด้งก็พกปืนเข้าไปในงานเลี้ยงเหมือนกับจะไปปกป้องกำนันนก
ภาพนี้เลยภาพนี้แล้วเมื่อวันเสาร์เนี่ย
พนักงานสอบสวนสพนครปฐมก็เอาตัวเด้งกับต๋องเนี่ย
ฝากขังศาลจังหวัดนครปฐมคัดค้านการประกันตัว
หลังจากโดนดำเนินคดีความผิดคือข้อหาร่วมกันครอบครองอาวุธปืน
แล้วก็พกอาวุธปืนไปในที่สาธารณะแต่ล่าสุดนะคะ
ศาลเนี่ยอนุญาตให้ประกันตัวในต่องและมีข่าวว่าต่องเนี่ย
กลับมาแล้วมาอยู่บ้านญาติบ้านญาติอยู่ที่ไหนอะ
ก็ที่ตำบลตากล้องอำเภอเมืองนครปฐมนี่แหละนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านญาติของนายต๋อง
บ้านญาติของต่องนะอยู่ในซอยแบบเล็กแคบอะ
เข้าไปดูไปถึงหน้าบ้านเนี่ย ประตูหน้าบ้านสีเขียว
แต่ล็อกกุญแจไว้เนี่ยไปซอยแคบๆเห็นไหมคะ ล็อกกุญแจไว้บ้านปิดเงียบเลย
ไม่มีคนอยู่ในบ้านมีหมาเฝ้าบ้านอยู่ตัวหนึ่ง
ส่วนบ้านอีกหลังที่อยู่ติดกันติดกันกับประตูรั้วเขียว
เป็นประตูรั้วเทาก็ถูกปิดเงียบไม่มีคนอยู่บ้านเหมือนกัน
บ้านหลังที่สามเป็นบ้านชั้นเดียวหลังคาเทานี่แบบนี้
มีรั้วรอบขอบชิดอันนี้เหมือนกับเพิ่งสร้างใหม่นะ
แล้วก็ขึงรั้วรวดหนามเอาไว้รอบบ้านมีคนเดินเข้าออกในบ้าน
แต่ก็ปิดประตูรั้วหน้าบ้านเอาไว้เอาเก้าอี้มาขวางประตูเอาไว้ด้วยนะคะ
ทั้งสามหลังเนี่ยไม่ได้มีใครยืนยันข้อมูลนะว่านี่คือบ้านของต่องจริงไหม
ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเขาบอกว่าหลังเกิดเหตุก็ยังเห็นนะ
ต้องขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แถวบ้านก็ยังแว้นไปแว้นมาในชุมชนอยู่เลย
อันนี้ชาวบ้านเขาพูดนะจนมาโดนตำรวจจับ
เบื้องต้นรู้ว่าต่องเนี่ยเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกับเด้ง
แต่ก็ไม่เคยเห็นต่องพกปืนไปก่อเหตุนะแต่ต่องก็จะแวะไปหากำนันนกบ่อย
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องของกำนันนก
ส่วนเด้งอะเหรอโอ้โหเด้งอะนักเลงหัวไม้พกปืนตลอด
ชาวบ้านเขาบอกว่าไอ้ที่เด้งมันต้องพกปืนสตูมันเยอะ

มันก่อเรื่องไปทั่วเขาออกคุกเป็นว่าเล่นเลย
แต่ก็แปลกใจเหมือนกันนะทำไมวันที่เกิดเหตุอะ
เด้งถึงไม่พกปืนไปด้วยแต่กลายเป็นว่าต่องเป็นคนเอาปืนไปให้แทน
อันนี้เท่าที่เราไปถามชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
ส่วนลูกน้องกำนันนกอีกห้าคนก็โดนแจ้งข้อหาทำลายพยานหลักฐาน
มีใครบ้างในเก่งในเก่งเก่งที่เกี่ยวกับปืนนะคุณผู้ชม
สนทยาเนี่ยคนงานบ้านกำนันนกที่เอาปืนไปฝังจำได้ไหม
บอกว่าตำรวจมาฝากปืนแล้วผมตกใจใส่กระเป๋านมไว้แล้วไม่รู้จะทำยังไง
ก็เอาปืนไปฝังดินอีกคนนึงคือโบ๊ทโบ๊ทเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางราชบุรี
ถูกต้องเป็นคนเอาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปทิ้งแล้วก็อีกสามคนคือใครล่ะ
นี่ค่ะกลุ่มแม่บ้านที่มีการมาล้างทำความสะอาดที่เกิดเหตุอืม
นี่แหละทั้งห้าคนน่ะนะคะ